ช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางท่องเที่ยวเดินทางกลับภูมิลำเนา

ระหว่างเดินทางหันไปเห็นเพื่อนร่วมทางแล้วโอ้โหน่าเห็นใจมากจริง

รถจักรยานยนต์คันนี้มีอยู่ด้วยกันหกชีวิต
คือห้าคนกับหนึ่งไก่ไก่หนึ่งตัวใช่หกชีวิต
โอ้ยแล้วนี่ของล้นออกมาจนมองไม่เห็นล้อหลังแล้วอะค่ะ
คือพ่อแม่ลูกแล้วคือพ่อเนี่ยเขาตกงาน
ทั้งครอบครัวนี้มีเงินติดตัวแค่ร้อยยี่สิบบาท

ถ้าใครมีน้ำใจพอมีเงินเหลือกินเหลือใช้ก็ช่วยเหลือหน่อยช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะคะ

เป็นภาพสามีภรรยาและลูกน้อยลูกเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันเลยสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตอนนั้นอยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรี
่งหน้าไปสกลนครสัมภาระเต็มรถจักรยานยนต์เลยนะคะ
ถุงกระสอบแบบสำเพ็งอะค่ะใบหนึ่ง
ถุงใส่สัมภาระสี่ใบ

มีถุงปุ๋ยหนึ่งใบอยู่ที่ข้างหน้าคนขับ
มีกระติกน้ำใบใหญ่ใบหนึ่ง

และไก่ชนหนึ่งตัว
คนโพสต์ก็เลยถามค่ะ
ครอบครัวนี้ก็เลยบอกว่ากำลังกลับบ้าน

ทั้งครอบครัวเนี่ยนะมีเงินติดตัวแค่ร้อยยี่สิบบาท
คนโพสต์เขาบอกเขาเห็นแล้วเขาเห็นใจนะ
ช่วยค่าน้ำมันรถไปหนึ่งพันบาท
ใจจริงอยากไปส่งถึงบ้านเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าใครพบครอบครัวนี้ระหว่างทาง

พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปตามเส้นทางสายสามศูนย์
เข้าเขตอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
เรื่องราวนี้คนแชร์เยอะมากนะคะ
แล้วคนก็เห็นใจครอบครัวนี้เยอะมากนะคะ

คือเขาไม่ได้ลดละความพยายามในการช่วยเหลือครอบครัวนี้นะ
เขาก็ตามไปจนรู้ว่าครอบครัวนี้
ค้างแรมอยู่ที่วัดค่ะ
จากการสอบถาม นางสาวนภาประมัย

บอกว่าเขาก็เดินทางกันตั้งแต่ตีสาม

จากวัดสมานอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถึงอำเภอพนมสารคาม
ตีห้าถึงหกโมงเช้า

ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ
จากนั้นก็มุ่งหน้าตามถนนสายสามศูนย์
ผ่านตำบลเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเซา
คลองรังสี่แยกสามทหารอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนปราจีนบุรีนครนายก

น้ำมันใกล้หมดแล้วต้องเติมน้ำมัน
มีหลวงตามาถามมีข้าวมาให้ขนมมาให้มีเงินมาให้ลูกด้วย
แล้วก็ขี่รถต่อแวะพักอีกทีตอนบ่าย

แล้วก็ไปแวะพักไปนอนค้างที่วัดชัยมงคล
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ไปเจอพลเมืองดีที่ถ่ายรูปเอาไว้ตอนแรกอะค่ะ
เขาตามไปถึงวัดตามไปถึงที่วัดชายมงคล
ตามไปช่วยต่อนะคะ เจอแล้วนะครับ ครับผมก็ใครที่
จะช่วยเหลือก็ ติดต่อมาทางผมได้นะครับตอนนี้ ยังมีเด็ก อีกสามคน ที่รอการ ช่วยเหลืออยู่นะครับเด็กอีกสามคนครับผม
พี่หลังจากนี้พี่จะไปไหนต่อพี่จะกลับบ้านหรือพี่จะทำงานครับ

ผม คือพี่เขาเป็นคนกัมพูชานะครับ
ซึ่ง หางานทำได้ยากอะครับ
มันมันไม่เหมือนคนไทยบ้านเรา
แล้วก็ส่วนแฟนเขาเป็นคนสกลนะครับ

ก็ยังไงก็ติดต่อมาทางผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน อืมคุณอาร์มพลเมืองดีคนนี้คุณหล่อมาก หนวดยังหล่อ เครายังหล่ออะไร เนาะ แต่งมาอย่างดี
ก็หล่อคือคนจิตใจดีไง ถูกถูกคือแบบชื่นชมจริงๆเช้าวันนี้ค่ะคุณอาร์มพลเมืองดีคนนี้นะคะก็โพสต์อีกครั้งว่า มันดูดีไปหมด
มีพลเมืองดีอีกคนนึงช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะทั้งหกชีวิตทั้งคนทั้งไก่นะ
คือส่งขึ้นรถตู้กลับสกลนครเรียบร้อยแล้วก็เลยขอบคุณน้ำใจทุกคนที่มาช่วยนะคะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับกลับบ้านกันนะกลับบ้านแล้วนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณจ้าจ้า กลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ๆด้วยครับขอบคุณมากครับ

นี่เราคนไทยมีน้ำใจเนอะ ใช่
แล้วก็ช่วยเหลือนะคะส่งขึ้นรถตู้และเด็กเด็กจะได้ไม่ต้องโอ้โห
ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันห้าคนกับหนึ่งไก่หนึ่งตัวแล้วก็ตากแดดกันนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณอามพลเมืองดีนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเมื่อวานเนี้ยกำลังขับรถกลับจากกรุงเทพก็ได้เจอครอบครัวนี้
พอดีก็จอดรถถามอย่างที่บอกอะค่ะครอบครัวนี้ก็เลยบอกว่ามีเงินติดตัวแค่ร้อยยี่
ก็เลยช่วยเงินค่าน้ำมันรถไปก็เลยคิดต่อไปว่าเอ๊ะแล้วเขาจะอยู่ยังไงต่อ
ก็ขับรถต่อตามหาก็จนไปเจอแล้วก็คุยกันรู้ว่าตัวสามีของครอบครัวนี้ค่ะ
ทำงานคนเดียวภรรยามีโรคประจำตัวต้องเลี้ยงลูกทั้งสามคน
พอโพสต์เรื่องนี้ออกไปก็มีคนอื่นที่เขาเห็นโพสต์
แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือต่อทางคุณอาร์มก็เลยบอกว่าชื่นใจมากนะคะ
ที่เขาเล่ามาให้ฟังว่าช่วงนั้นเขามีทุนอยู่ก้อนหนึ่ง
คือมันไม่ได้เยอะหรอกทีนี้เขาเขาลงทุนเหมือนว่าลงทุนขายของ
ไปขายที่วัดทางหลวงพ่อเขาให้ขาย
แต่ว่าเหมือนว่ามีมีชาวที่ตลาดชาวตลาดอืม
แบบว่าอาจจะไม่ให้ขายหรืออะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าเห็นเขาเป็นคนแบบคนกัมพูชาด้วยครับผมแต่แต่
แต่ที่ด้วยผมเห็นเจตนาที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เด็กสามคนยังไงเราเราเราช่วยเราสามารถช่วยเขาได้อยู่
แล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจไปช่วยเขาอืม
ไม่ว่าจะเยอะจะน้อยยังไงก็ต้องช่วยเขาณจุดนั้นก่อน

ทีมข่าวเราตามให้สุดเหมือนกันนะคะ

สำนักงานช่างอบจนครราชศรีมา ก็ติดต่อไปทางนางสาวนภาคนที่เป็นภรรยา ก็นัดเจอกันที่อำเภอปักธงชัยค่ะเป็นทางผ่านพอดี
พอเจอกันนะนางนภาก็เล่าให้ฟังว่าไม่เคยคิดเลยนะว่าการเดินทางกลับบ้านของครอบครัวเนี่ยจะเป็นข่าวใหญ่โตได้รับความสนใจจากสังคมขนาดนี้
เธอก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับสามีซึ่งเป็นชาวกัมพูชาพร้อมกับลูกสามคนก็คือเด็กหญิงเปียโนอายุเจ็ดขวบเด็กหญิงโอเปียสี่ขวบแล้วก็เด็กชายเบียร์หนึ่งขวบแล้วก็ไก่ชนอีกหนึ่งตัวต้องระหกระเหินออกจากบ้านเกิดที่สกลนครมาอยู่ฉะเชิงเทราเพราะว่าพี่ชายของเธอเนี่ยทะเลาะกับสามี สามีก็มาทำงานก่อสร้างส่วนเธอก็เลี้ยงลูกไป แต่ทำได้สักพักหนึ่ง อืม
มีก็ออกจากงานค่ะเพราะว่าเป็นห่วงเธอเธอเป็นโรคความดันสูงไงก็เลยเปลี่ยนมาขายอาหารที่ตลาดนัดขายได้แค่อาทิตย์เดียวเองขัดทุนอีกก็ตั้งใจว่าต้องไปหางานใหม่แล้วมันเลี้ยงไม่พอปากท้อง๕ชีวิตนะคะกับไก่อีกหนึ่งตัวด้วยแต่ปรากฏว่าช่วงนี้มันคือช่วงปลายปีแล้วไงเป็นช่วงเทศกาลเขากิจการส่วนใหญ่มันปิดกันหมดนะคะปิดปีใหม่อ่ะ
ก็เลยลังเลว่าตายละวาเอายังไงดีไปสมัครงานตอนนี้ร้านเขาก็ไม่เปิดกลับบ้านเกิดดีไหมก็กังวลอีกกลับไปเดี๋ยวจะไปทะเลาะกับพี่อีกหรือเปล่า จนกระทั่งระหว่างทางเนี่ยมาเจอคุณอาร์มเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือมา
แล้วก็ยังมีพลเมืองดีอีกหลายคนเลยที่รู้ข่าวแล้วก็มาช่วยเหลือเธอ
แล้วก็สุดท้ายได้ขึ้นรถตู้ไปส่งที่สกลนคร
ตอนนี้เธอบอกก็สองจิตสองใจเหมือนกันนะว่าจะกลับบ้านหรือไม่กลับดี
กลับไปก็กลัวว่าจะมีเรื่องกับพี่ชายอีกเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกกับสามี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ต้องออกมาจากบ้านเนี่ยเพราะว่ามีปัญหากันถึงขั้นพี่ชายมาตัดน้ำตัดไฟบ้านเธอเลยอะ
ทีนี้เราก็ถามไปอีกว่าทำไมเลือกเดินทางตอนกลางคืนล่ะ

ไม่อันตรายเหรอเธอบอกว่าเอาจริงจริงนะอายอะอืม
คือข้าวของมันพรุงพลังไปหมดเธอก็อายคนนะคะ
แต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่ตัดสินใจเดินทางกลางคืนก็เพราะว่าลูกของเธอเนี่ย
จะได้ไม่ร้อนอบอ้าวในเวลากลางวัน ส่วนเรื่องประเด็นที่เขาบอกกันว่า
น่าสงสารมากเลยครอบครัวนี้ฝ่ายสามีถูกนายจ้างโกงเงิน
เธอบอกว่าเป็นเรื่องเก่าแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยถูกโกงเงินจริงแล้วก็กลับบ้านเกิดไป
แต่สุดท้ายสามีทะเลาะกับพี่ชายก็เลยต้องออกจากบ้านเกิดมาที่นี่อีก
ถ้าถามถึงความช่วยเหลือจริงตอนนี้เนี่ยอยากมีงานทำมากกว่า
จะได้มีเงินมาเลี้ยงลูกแล้วก็มีที่อยู่ให้กับลูกด้วย
เราอยู่อย่างนี้ก็ไม่รู้จะยืมใครยืมยืม ตังมาออกมาเรามีตังมาเท่าไหร่ครับ
มีสองร้อยค่ะ คิดว่าจะไปถึงไหนครับสองร้อย
ก็ไม่พูดกับแฟนอยู่มันก็คงไปไม่ถึงเพราะอันดับแรกก็ต้องเติมน้ำมันเข้าไป
หกสิบใช่ไหมแล้วก็นมลูกอีกคือเราอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว
คือเหมือนแบบไม่มีงานคือแฟนไปทำงานก็โดนโดนแบบเพื่อน
แบบอะไรบ้างอะไรมันหลายอย่างนะคือเขาเป็นคนกัมพูชา
แต่ทีนี้การไปทำงานก็เหมือนเขาโดนกดดันทำอะไรก็ไม่ถูกใจนายจ้าง
เขาคิดว่ามีเด็กแค่คนเดียวเขาหลังที่เขามองนะ
เขาคิดว่ามีแต่คนโตที่นั่งกลางเบียดกันมาแต่นี่ก็อุ้มอุ้มตัวเล็กอยู่ข้างข้าง
แล้วอีกคนก็นั่งข้างหน้า แล้วทีนี้ก็เขาก็ลงมาคุยด้วยว่าไปไหน
อะไรอย่างนี้แหละก็ถ้ามีใครรับทำงานก็ทำแต่มันจะยากตรงที่สงสารเขา
ตรงที่เรามีลูกเยอะการที่เขาจะรับเราทำงานมันจะยาก
คือมันภาระมันเยอะใช่ไหมคะ ไก่ ทำไมต้องมีไก่ตัวนี้มาด้วยครับ
ตัวนี้คืออยู่กับตัวเล็กมาตั้งนานแล้วก็สงสารเขา
ก็ไปไหนก็ไปด้วยไม่เหนื่อยค่ะแต่สงสารลูกมากกว่า
สงสารแบบแบบเราไม่มีบ้านอะไรอย่างนี้ แบบสงสารลูกมากกว่า
คือไม่ไม่ท้อนะแต่สงสารลูกมากกว่าสงสารลูก
แต่ถ้าให้หนูขอได้หนูอยากมีที่ที่พักแล้วก็ มีแบบ ให้แฟนทำงานหรือหนูทำงาน
เนี่ยค่ะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขติเนี่ย
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเมื่อกี้ก็ไปจับไก่เขาเล่นอยู่
คุณผู้ชมถามไงว่าเอ๊ะไก่ยังดีอยู่ไหม
ยังอยู่ดีนะคะอืมด้านนายพิรมหรือเมค่ะ
คนนี้เป็นพลเมืองดีอีกคนนึงนะคะเขาบอกว่าน้องไก่นี่อยู่ในรัง
เมเนี่ยค่ะเขาบอกว่ารู้ข่าวจากโซเชียลที่คุณอามโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็ขออนุญาตภรรยาว่าจะขอขับรถตู้ไปส่งครอบครัวนี้ได้ไหม
จะไม่คิดสตังค์ขับไปส่งฟรีฟรี ภรรยาก็น่ารักเห็นด้วยไปเลยอืม
ไปช่วยเขากันขับรถจากนครราชศรีมาไปรับครอบครัวนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรี
คุณเมย์ก็เลยบอกว่าหวังว่าผู้นำชุมชนหรือว่าคนในครอบครัว
จะช่วยไกลเกลี่ยปัญหาบาดหมางของคนในครอบครัวนี้ได้นะ
เขาก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อไปนะคะ
ก็ช่วยเหลือพาไปส่งเสร็จสับเรียบร้อย
เนื่องจากเป็นจิตอาสาของจังหวัดนครราชศรีมานะครับแล้วก็
เดิมทีเนี่ยเคยเป็นเจ้าที่อาสาของมูลที่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เกือบสิบปีทีนี้ใจมันมาก่อนนะคุณติฮะพอ
พอใจมันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้เห็น ทางโซเชียล
ได้เผยแพร่ภาพของของครอบครัวนี้นะครับ ในใจมัน
มันมาก่อนว่าในความที่เป็นจิตอาสานะครับของพระราชาเนี่ย
มันมันกระโดดไปก่อนแล้ว คือใจผมมันไปหาครอบครัวนี้แล้ว
ยังไงต้องพาเขากลับมาที่สกลนครให้ได้เลย
เคสนี้ ไม่เฟคแน่นอนครับเลยตัดสินใจมาถึงจะช่วยได้
น้อยได้มากขอให้ได้มาถึงวันนี้ถ้าเขาไม่กลับสกลนคร
ผมก็ต้องมา อย่างน้อยผมก็ต้องมาเห็น สายตาสิบคู่
ที่อยู่ตรงนี้คุณตีมันเป็นปัญหาสังคมแล้ว
ผมคิดว่า เราเองนะครับในในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ
ตัวเล็กเล็กในประเทศไทยนี้นะครับควรจะอ่า
ตระหนักเรื่องนี้ให้มากขึ้นในการหยิบยื่นหรือการช่วยเหลือครับ อืม
เนี่ยค่ะแล้วก็ตินะนักข่าวของเราก็ประสานไปที่พันธุ์ตำรวจเอก
จุนฤทธิจุลกะผู้กำกับสพวานอนนิวาสแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
เพราะว่าอย่างตัวภรรยาตัวนางสาวนภาเขาบอกว่ากลัวจะได้รับอันตรายจากพี่ชาย
พอกลับไปถึงบ้านไงเพราะว่าเขาเนี่ยไปส่งถึงบ้านแล้ว
ภูมิกับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ไปพบที่โรงพักก่อน
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะพาไปเลยคุ้มครองความปลอดภัยพาไปถึงบ้าน
เดี๋ยวไปไกล่เกลี่ยเจรจาให้นะคะไปเคลียร์กัน